ที่มันมีลักษณะแปลกประหลาดด้วย
แถมชาวบ้านเขายังเชื่อกันว่าแบบนี้มาให้โชคแน่
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
มันก็มีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชนิด
แต่วันนี้เราจะพาไปดูสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ที่มีลักษณะแปลกประหลาด
แถมชาวบ้านเชื่อว่ามาให้โชค
จะมีตัวอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
เริ่มกันที่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวแรก
มันมีถึงห้าขา

นับเป็นอึงอ่างที่ดูแปลกหูแปลกตามากๆเลยล่ะครับ

อึ่งอ่างตัวนี้มันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขา
โดยเป็นขาฝั่งซ้ายที่ยืนออกมาด้านหน้า
จากการจับดูพบว่าขาที่ยื่นออกมานั้น
มีลักษณะแข็งคล้ายกับมีกระดูกอยู่ด้านใน
ไม่เหมือนกับสัตว์อื่นทั่วไป
โดยอึงอ่างตัวนี้เป็นของคุณคมเพชรทัตตบุตร
ชาวตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
โดยเขาเล่าว่าขณะที่ตัวเองตื่นขึ้นมาในช่วงเช้า
กำลังเก็บกวาดเพื่อที่จะเปิดร้าน
แต่ก็พบกับอึงอ่างตัวนี้
ซึ่งตอนแรกที่พบนั้นคล้ายกับมีอะไรติดอยู่ที่บริเวณหน้าอึ่งอ่าง
ตนจึงจับขึ้นมาดูปรากฏว่าอึ่งอ่างตัวนี้มีลักษณะแปลก
คือมันมีห้าขา
ซึ่งบริเวณด้านหลังของอึงอ่างยังมีตัวเลขปรากฏขึ้นมาเด่นชัดอีก
ทำให้ตัวเองเชื่อว่าจะมีโชค
อึ่งอ่างห้าขาว่าแปลกแล้วใช่ไหมล่ะครับ
มาดูเจ้าตัวนี้มันมีถึงหกขา

นั่นอะไรลอยน้ำมา
โอ้โห นี่มันกบอบอบดินนา
แต่ว่าเจ้ากบตัวนี้มันดูแปลกกว่ากบตัวอื่นอีกนะครับ

คือเจ้ากบตัวนี้เนี่ยมันมีถึงหกขา
โดยแต่ละขาจะมีนิ้วมือถึงห้านิ้ว
แต่ขาพิเศษที่ยื่นออกมาตรงหน้าอก
จะมีนิ้วข้างละสี่นิ้วเท่านั้น
แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดคือมันสามารถเปลี่ยนสีผิวได้
บางครั้งก็เปลี่ยนสีเป็นสีเขียว
บางครั้งก็เป็นสีเหลืองอร่าม
โดยเจ้ากบตัวนี้ถูกเลี้ยงโดยคุณสมบูรณ์ตื้อเคลือ
ชาวบ้านตะบนแม่ตำภูมินอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เขาเล่าว่าตนเองนั้นได้พบกับกบตัวนี้
ในช่วงที่ฝนตกโดยมันกระโดดเข้ามาในบ้าน
เขาเลยจับมันพลิกขึ้นมาดูแล้วพบว่า
มีลักษณะแปลกประหลาดเพราะมันมีถึงหกขา
ความแปลกของอึงอ่างและกบที่เรานำมาให้ดู
ก็เพื่อให้ดูในความแปลกของมันเท่านั้น
ส่วนเรื่องของโชคลาภก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ อะอย่างที่บอกไปความแปลกมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้จากความผิดปกติทางพันธุกรรมของสัตว์อะไรก็ว่ากันไปแ ต่เรื่องของความเชื่อว่าจะมาให้โชคให้ลาภไหมอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลกัน ค่ะ